วันนี้ตำรวจยังไม่ได้นำตัว สิบห้า แกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้งไปฝากขังที่ศาลนะครับ

หลังจากที่ทั้งหมดถูกจับกลุ่มดำเนินคดี
จากการที่ออกมาชุมนุมเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งภายในปีนี้นะครับ
โดยตำรวจจะพาไปฝากขังต่อสารวันพรุ่งนี้
ขณะที่น้ำมนตรีออกมาขอให้ทุกคนใจเย็นนะครับ

ต้องเลื่อนการฝากขัง สิบห้า แกนนำคนอยากเลือกตั้ง
เนื่องจากการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จ
โดยวันพรุ่งนี้ตำรวจจะคุมตัวไปฝากขัง
ที่ศาลอาญารัชดาในเวลา สิบนาฬิกา
โดยแกนนำสิบคนยังถูกควบคุมตัว
สอบปากคำที่สนพญาไท
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งหกข้อหา
อาทิฝ่าฝืนคำสั่งคอสอชอ.

ใช้กำลังประทุษร้ายให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง

ได้นำตัวห้าแกนนำย้ายไปคุมขังที่สน.ดินแดง
ท่ามกลางมวลชนที่มารอให้กำลังใจจำนวนมาก
ซึ่งรวมถึงมันดาของนายศิลวิทย์หรือจานิวด้วย
เช่นเดียวกันกับที่สนพญาไท
ที่มีมวลชนมารอให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องเช่นกัน
รวมไปถึงสศิวลักษณ์และนายเนติวิทย์โชติพัฒน์ไพศาล
ที่ออกมาเปิดเผยข้อความที่แกนนำฝากถึงมวลชนด้วยว่า
อย่าทอดทิ้งแก่นำที่ถูกควบคุมตัวอยู่

ยังได้ทำกิจกรรมจุดเทียนสิบห้าเล่ม

เพื่อแสดงสัญลักษณ์ถึงการถูกจองจำทางความคิด

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

ที่จะขอประกันตัวแกนนำทั้ง สิบห้า คน
โดยยื่นสมุดบัญชีเงินฝากจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนบาท

ที่มีเจตนาบริสุทธิ์ที่ต้องการอยากให้มีการเลือกตั้ง
และต้องการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น
ซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการตอบรับใดๆจากเจ้าหน้าที่
ส่วนท่าทีของนายกรัฐมนตรีได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจและฝ่ายความมั่นคง
ที่แก้สถานการณ์จนไม่มีเหตุการณ์บานปลาย
พร้อมขอให้ประชาชนใจเย็น
ออกซิเจนน้อยหน่อย เพราะมีชุมนุมกันอยู่ คนเยอะคนเยอะ
นะอากาศเป็นพิษสำคัญที่สุดคือที่มันมันไม่ลุกลาม

และสั่งให้ปล่อยกลุ่มคนอยากเลือกตั้งโดยไม่มีเงื่อนไข
เพราะเห็นว่าการตั้งข้อหาร้ายแรง
ก่อให้เกิดผลดีกับฝ่ายใด

กลับทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมไทยมากขึ้น
หากคสช.มีความจริงใจที่จะคืนอำนาจให้กับประชาชน

เพื่อสร้างบรรยากาศปรองดองให้เกิดขึ้นในสังคมไทย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน